ได้ตังค์มาเอ้ยไปกินเหล้ากัน

ปรากฏว่ารถเครื่องเจ้ากรรมมันดันดับ
ทำยังไงดีอะเอารถเครื่องดับ
เดี๋ยวตำรวจมาเพื่อนก็เมา

เองเมาเหรอเองอยู่ตรงนี้แหละข้างทางนี้คุณ
สภาพคนเมาตอนแรกนึกว่าเป็นศพ

ตำรวจมาตรวจสอบยังหายใจอยู่ไหมวะ
คือท้องยังกระเพื่อมอยู่ยังหายใจอยู่
เมาสลบสลายอยู่ข้างทางตรงนี้
ที่มันเป็นทางแบบจะไปป่าย่าค่ะ
เนี่ยตำรวจก็ปลุกปลุกให้ตื่นเนี่ยนะคะ
ตื่นมาตื่นมานี่งวงเงียนะฮะ

เจ้าหน้าที่ไปเจอจุดตรงนี้

อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีที่โคราช

พูดจาก็ยังไม่รู้เรื่องหรอกค่ะเพราะยังไม่ส่าง
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ดูใกล้นั้นมีอะไรอีกล่ะ
เห็นมานอนเมาอยู่ตรงนี้

โดนทิ้งเอาไว้นี่ค่ะเป็นตะแกงเหล็กแบบนี้
ทิ้งอยู่ริมถนนแล้วก็มีตะแกงเหล็ก

โยนทิ้งไว้ข้างทางอีกสองฝา

ใช่แล้วไม่ใช่แค่ตะแกงเหล็กนะ
ไปเจอรถพ่วงข้างเก่าถูกจอดทิ้งเอาไว้ในป่าข้างทางอีกค่ะ
ตอนแรกนะเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับแจ้ง

พ่วงตกข้างทางและมีคนบาดเจ็บ
สุดท้ายไม่ใช่นะเป็นเรื่องของขโมยขโจรนะ
ใช่เพราะว่าชาวบ้านเขาบอกตำรวจเหมือนกันไงคุณตำรวจเนี่ย
เห็นอยู่เลยสองคนขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
สายไปสายมาแล้วพูดจาอ้าวลิ้นเปรี้ยเมาแล้วค่ะ
แล้วทีนี้อ้าวที่แรกอยู่สองคนอีกคนนึงหายไป
แล้วคนที่หายไปเนี่ยคือนายเดี่ยว
เป็นชาวบ้านหนองรังกาที่สุรนารีหายตัวไปไหน
ทำไมเดี่ยวทิ้งเพื่อนเสื้อฟ้าเนี่ยนอนเมาอยู่ข้างทางแบบนี้ล่ะ
ตำรวจตามไปเลยนะตำรวจตามไปบ้านในเดี่ยว

เดี๋ยวดูที่บ้านหน่อยตอนที่ตำรวจตามไปถึงที่บ้านนะ
หูยในเดี่ยวตอนนั้นน่ะกำลังนั่งกินข้าวอยู่เลย
แล้วตำรวจก็เค้นสอบเดียวเดียวเพื่อนอยู่ไหน
สุดท้ายเดี่ยวคอตกรับสารภาพ
เพื่อนผมเหรอผมทิ้งไว้ข้างทางก็มันเมาอะคุณตำรวจมันหลับไปแล้วอะ
ทีนี้ก็เล่าให้กับตำรวจฟังค่ะว่า
จริงเขาขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างมาแล้วก็ไปตระเวนขโมยฝาท่อระบายน้ำไง
จากถนนใกล้โรงเรียนอ่างห้วยยางเนี่ย
เอามาสี่ฝาแล้วก็เอาฝาท่อฝาหนึ่งไปขาย
ไปขายก่อนตะแกงเหล็กอันนึงเนี่ยนะไปขายได้ตังค์มาหกร้อยบาท
หลังจากนั้นทำยังไงไปซื้อเหล้ามากินดีกว่า
ก็กินเหล้ากันสองขวดเมากันแบบคอพับคออ่อนเลย
ทีนี้กำลังจะไปงัดท่อต่อนะเพราะว่าเงินมันหมดไปแล้วไง
ซื้อเหล้าหมดไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวไปงัดต่ออีกหน่อยดีกว่า
แม่ตะแกงที่ขโมยไปยังขายไม่หมดเลย

แต่ต้องเอาอันใหม่ก่อนไงคุณมาเติมสต๊อกไว้
ทีนี้สุดท้ายตอนที่เขากำลังจะขี่ไปขโมยของ
รถเครื่องมันดับพอรถเครื่องดับสตาร์ทไม่ติดเฮ้ย
เฮ้ยทำยังไงดีอะแล้วถ้าเกิดตำรวจมาเจอเอาไงดีเอาไงดี
สุดท้ายก็เลยชวนเพื่อนเนี่ยนะเข็นรถเข็นของกลางเอาไว้ซ่อนเอาเอาไปซ่อนไว้ข้างทางก่อน
ตอนนั้นเดี่ยวสติเยอะกว่าเดี่ยวก็ชวนเพื่อนเสื้อฟ้าเนี่ยเฮ้ย
พวกเราเดี๋ยวตำรวจมาตามพวกเรารถก็ดับแบบนี้

เออไปไว้ข้างทางก่อนดีกว่าไปหลบซ่อนไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บ
เอาอย่างนั้นเหรอเออเองไปก็ไปเพื่อนเสื้อฟ้าบอก
แต่ทีนี้ตอนที่จะเอาไปซ่อนเนี่ยเพื่อนเสื้อฟ้าคนนี้ไม่ไหวแล้วไง
กินไปหนักหรือคออ่อนก็ไม่รู้ค่ะ
เมาหลับอยู่แบบนี้เดี๋ยวหันมาอ้าวเอ็งไม่ตามเข้ามาเหรอ
งั้นเองหลับตรงนี้ไปก่อนละกันเข้าไปก่อนแล้วนะ

ใช่แล้วนี่ไงเดี๋ยวก็เลยเข็นมอเตอร์ไซค์ไปซ่อนเอาไว้ข้างทางนะ
มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างส่วนฝาท่อเหล็กเนี่ย
ก็โยนทิ้งข้างทางแล้วก็กลับบ้านไป

แต่แหมก่อนจะไปเอาตำรวจตามมาถึงที่บ้าน

เดี่ยวยังบอกอยู่เลยถ้าเกิดเองไม่เมาอะ
ก็คงตามมาไม่ถึงฆ่าหรอก
กูถูกจับเพราะเองเมาหลับนะ
ใช่แต่ทีนี้ตำรวจเขาไปตรวจสอบประวัตินะคุณ
ทั้งเสื้อฟ้าแล้วก็ในเดี่ยวคนนี้เนี่ยปรากฏว่า
อ้าวมีประวัติลักเล็กขโมยน้อยประวัติลักทรัพย์ตลอด
ขโมยกี่ทีก็หนีตลอดค่ะ
ทีนี้ก็เลยแจ้งข้อหานะลักทรัพย์ของทางราชการในยามวิการ
แล้วก็ควบคุมตัวทั้งสองคนไปที่โรงพักก่อน
แน่นอนถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะครับ